รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
สวัสดีครับ เอาละคุณผู้ชมครับ
หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แขกรับเชิญของเราในวันนี้มีข่าวมาโดยตลอดพี่
อยู่ดีงานหายไปปุ๊บชีวิตตกอับถึงขนาดจะต้องไปขายของตามตลาดนัด
ขนาดนั้นเลย ชีวิตไม่มีแม้กระทั่งเงินจ่ายค่าเทอมลูกแล้วยังไง

วันหนึ่งตัวเองบอกว่าเขาไหว้พญานาคกันพญานาคกันนางก็ไม่เชื่อ
จนวันหนึ่งไปถูกชะตากับพญานาค
ชีวิตเปลี่ยนไปค่าเทอมลูกเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีนะ

มีครั้งหนึ่งนะครับเธอไปบนบานปรากฏว่าไม่ได้แก้บนนางรำตามถึงบ้านคุณผู้ชมครับ

ไม่เจอพี่จอยมานานเหมือนกันเนอะ
ก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่แถวๆนี้แหละ
เห็นไปขายของตลาดน้องตลาดนัดด้วย

ในช่วงที่มันไม่มีงานหรือไม่มีอะไรเลย
พี่ก็ไปค้าขายทำนู่นทำ

จ้างที่อยู่จ้างได้ได้เยอะด้วย
แต่ว่ามามูไนท์แบบนี้ต้องมีเหตุผลแน่นอนนะฮะ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทางคุณแม่ของพี่จอย
ถูกไหมครับเห็นบอกว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล
อาการเนี่ยเป็นตายเท่ากัน

ก็เป็นความดันเบาหวานเป็นเกา
แล้วตอนนี้ก็คือที่ที่ไปโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายก็คือเป็นหัวใจ

เกือบตายเพราะว่าเขาตอนที่เขากลับมาหาพี่เนี่ย
แม่นอนเนี่ย ไม่ไหวแล้วบอกแม่ไหวไหมแม่ไม่ไหวใช่ไหม

อากาศหายใจตัวเองอากาศตรงนี้มันน้อยมาก

ก็เลยต้องต้องหาโรงพยาบาลที่จะเข้าไปเช็ค

เหมือนจะเป็นหัวใจหรือจะเป็นอะไรอย่างนี้

สรุปตอนนั้นลูกคิดว่าเอาเถอะเห็นสภาพแม่แล้วเนี่ย

ไม่รอดค่ะเพราะว่าเส้นเลือดทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนมันตันหมดเลย

ผ่าตัดอย่างเดียวแล้วแม่ผ่าตัดไม่ได้คุณแม่นี่แปดสิบสี่แล้ว
คืออายุเยอะแล้ว ก็อันตรายอายุเยอะแล้ว

เมื่อหมอทางการแพทย์ทำอะไรไม่ได้

คือพี่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาแนะนำมา
เขาบอกแนะนำมาบอกว่ามีพระสามองค์อยู่ข้างข้างโรงพยาบาลเนี่ย
ลองไปบนดูสิลองไปขอดูสิ

พระพุทธรูปนี่แหละจะเป็นสามองค์ตั้งอยู่แต่แล้วก็จะมี

อยู่ข้างโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ใช่คือใครมาใครไปเหมือนกับแบบว่าท่านจะช่วยในเรื่องเจ็บป่วย

พี่ไปขอว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ย หายดีแล้วออกจากโรงพยาบาลเนี่ยพี่จะไปลำ

พี่จะไปรำแต่พี่ไม่รู้ว่าพี่น้องเนี่ยจะจะมีใครไปหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผู้หญิงสี่คนเนี่ย
ต้องไปแน่ลูกแม่สี่คนเนี่ยต้องลำแน่เพราะว่าเป็นลิเกกันหมด
คือขอให้แม่รอดเราจะรำให้
ให้ออกไปจากโรงพยาบาลแล้ว ก็หาย เป็นยังไงครับ
ตอนที่คุณแม่รอดเนี่ยคุณหมอมาบอกว่ายังไง
คุณหมอบอกว่าตอนนี้ไข้เริ่มลดลงแล้ว

หลังจากไหว้พระกี่วันอาการถึงดีขึ้น

วันดีขึ้นเพราะว่าอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
เพราะยังไงก็ต้องอยู่เป็นสิบวันสิบกว่าวันเนี่ย

รถให้ยาฆ่าเชื้อไปถูกกับตัวที่มีอยู่ในกระแสเลือดของคุณแม่

เชื่อไหมว่าเป็นที่ปฏิหารของพระที่เราไปขอ
พี่ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าเรา
ถ้าเรามีจิตศรัทธาที่ดีอะมัน

ถ้าเราตั้งจิตศรัทธาแล้วอย่างนี้

บางทีมันอาจจะเป็นปฏิหารหรือเป็นเพราะยาหมอเราไม่รู้

คือพี่สาวก็บนว่าเดี๋ยวฉันจะบวช
แล้วก็กินมังไม่กินเนื้อสัตว์

พี่เชื่อว่าที่นี่พี่ก็มาที่นี่แล้วพี่มาไหว้ทุกวันไง

แล้วซื้อพวงมาลัยก็ไปไหว้ท่านแล้วก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนด้วย

เมื่อแม่ออกมาปุ๊บ แล้วพี่ได้ไปแก้บนไหม

แล้วมีอะไรมาตามมาหามาถามไหมว่าเออทำไมถึงไม่ไปมีฉุกคิดอะไรไหม?

คือมีน้องที่มาเคยทำงานบ้านพี่อะ
เขามาที่บ้านเขามาเล่าให้ฟังว่าเขานอนอยู่ตรงโซฟา
พอโซฟาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นไปเป็นห้องพี่อะนะ
เขานอนอยู่ประมาณสักดึกได้อะนะ
เขาได้ยินเสียงละนาด เหมือนประโคม
ประโคมดังลั่นเลยเขาได้

เขาก็พยายามคิดว่ามันเป็นแบบนั้นเอ๊ะมันเปิดวิทยุหรือเปล่าเสียงประโคมดังมาก
แล้วสักพักนึงเขาก็เหมือนเหลือบไปมองอะเหลือบไปมองที่บันได
เพราะเขาหัวเขาอยู่ตรงนี้นอนเหลือไปมองที่บันไดมันตรงกับบันไดพอดี
เขาเห็นเหมือนคนที่ใส่ชุดเหมือนเหมือนลำละครอะ

นางรำเป็นชุดรัดเครื่องใส่ยอด

เป็นชะดาเป็นยอดอะเขาคนละครเขาก็เรียกยอดนะใส่เป็นยอด

ผู้ชายลงมาแบบว่าลงมาแบบลำนะลำมาแบบนี้แล้วซอยเท้ายีเขาลำมาอย่างนี้
เหมือนซอยเท้าเงี้ยลำลำลำแล้วลงลงจากบันไดไม่มีแบบว่าไม่มองไม่อะไรลงมาแบบลงจากบันไดลงมาสวยงามมากลงมาแล้วก็ มาลำต่อหน้าเขาอ่าอ่า
แล้วสักพักหนึ่งพอลำไปลำมามีผู้หญิง

ครูผู้หญิงก็ลำลงมาเหมือนกันลำมาด้วยลำด้วยท่านี้เหมือนกัน

ถลึงตาใส่ ถลึงตาใส่คือเหมือนกับแบบว่าไม่ให้ดูไม่ให้ดูเต็มตา
ไม่ต้องดูเต็มตามึงดูได้ดูเฉพาะตั้งแต่เท้า เนี่ย ดูนี่เออ ดู ตีนกูนี่
ดูตั้งแต่เท้าไปเนี่ยแล้วมันจะเห็นลางๆเหมือนคนหลีตามองอ่า
มองไปไม่เห็นหน้าหรอกเขาบอกว่าเขียนคิ้วเนี่ยดำดำ
แล้วก็กรีดตากรีดตาสีดำอย่างเงี้ยนะตาเฉียวออกไปปากเนี่ยนะ
ทาสีแดงแต่เหมือนแบบริมฝีปากแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ มันบางมาก
ปากบางมาก เขาบอกสวยงามผิวพรรณสวยแบบผิวแบบขาว คือหน้าตาสวยงามอะ
จั๊วเลยขาวเลยอะนวลมากอะแล้วก็ลำอยู่อย่างนั้นอะลำ
แล้วเขาไปยังไง ก็ลำอยู่สักพักหนึ่ง
ที่ก็พยายามมองพอมองปุ๊บเขาก็หันมามองแล้วตาแบบแดง
คือมองแบบโกรธอะ เขาไปเอง สุดท้ายเขาไปเองเหรอ เขาไปเอง
เหมือนกับแบบน้องแบบว่าเหมือนกับแบบ ดูก็ดูไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้
เหมือนกับเขาก็อาจจะสวดมนต์หรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านมีตุ๊กตานางรำอะไรบ้างไหม
ไม่มีค่ะ พี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราไม่มีตุ๊กตานางรำอยู่ที่บ้าน ไม่มี
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขากำลังมาทวงเรา เขากำลังจะมาเตือน เตือนว่า
ว่าที่เราบนอะไรไว้ที่ไหนว่าจะไปลำเนี่ย ให้กลับไปลำ ให้กลับไปลำซะ
จนวันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไปบนไปแก้บนยัง โอ้ ยังค่ะ
ยังไม่ไป พี่ยังไม่ได้ไปเพราะยังไม่ ช่วงนี้พอพอช่วงที่มีงานไง
มันช่วงที่มีงานแล้วเราต้องรอเวลาแล้วช่วงนี้ก็ พี่ไปตอนนี้เลยไหมล่ะ
พี่ก็อยากไปตอนนี้นะ อะไปตอนนี้ทีมงานจัดให้ฮะ
คุณไปแก้บนซะให้เสร็จชีวิตคุณจะได้ดีเราขอพาคุณไปแก้บนกันเลยดีกว่า
นี่คือการรำแก้บนจริงนะฮะขอพรอะไรไว้ก็ต้องไปแก้
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศคุณจอยไปรำแก้บนกันฮะ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยาบริเวณนี้เรียกกันว่าบ้านตลาดขวัญ
ขณะนั้นจะมีวัดอยู่สามวัดด้วยกันนั่นคือ วัดหัวเมือง
ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
และมีวัดกลางต่อด้วยวัดท้ายเมือง เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น
วัดหัวเมืองได้ถูกระเบิดจนพังเสียหายกลายเป็นวัดร้าง
หลงเหลือก็แต่พระพุทธรูปเพียงสามองค์ที่ยังคงสภาพความงดงามเช่นเดิม
ทำให้ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาจากอดีตถึงทุกวันนี้
และเชื่อกันว่าหากมาขอพรก็จะเกิดปาฏิหาริย์แบบคาดไม่ถึง
วันนี้ถือเป็นวันดีนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ต้องมาแก้บนนะคะ
ที่เราได้บนเอาไว้ด้วยความสมัครใจของพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
ก็มารำกันหมดตอนนี้ขาดสองคนนะคะ ขาดน้องโจแล้วก็พี่จิ้มพี่จิ้มไม่ว่าง
วันนี้ก็กล่าวว่าจะพาคุณแม่มาแล้ว แต่มาไม่ได้ค่ะ
ด้วยเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยคือเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่า
ลำแก้บนแล้วนะแต่ยังไม่ทันค่ะคุณแม่ก็ไปวูบซะก่อน
ก็ตอนนี้หัวปูดเป็นมะนาวเลยค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่หายดีก่อน
เดี๋ยวจะพามาโชว์ตัวค่ะ ถือว่าวันนี้เป็นวันดีแล้วค่ะ
สินบาทสินบนแล้วนะคะกับพระสามองค์นะคะ
ที่เขาบอกว่าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย
ถือว่าวันนี้เป็นวันดีแล้วก็เป็นวันโชคดีของพวกพวกเราด้วย
ที่จะได้เห็นพระสามองค์เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย
ที่เนี่ยเขาจะไม่เปิดประตูให้กับคนทั่วไปได้มากราบไหว้นะคะ
เขาจะปิดประตูตลอดเวลาเป็นครั้งแรกที่เขาได้เปิดประตูแล้ว
ให้เราได้ไปสการะบูชาแล้วได้มารำถวายท่าน
ฝากขอบพระคุณนะคะ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ที่พระนั่งเกล้านะคะได้ให้ความอำนวยความสะดวกกับพวกเรานะคะ
แม้กระทั่งที่จอดรถรวมไปถึงมาเปิดประตู พระสามองค์
ให้เราได้สักการะแล้วก็บูชากันนะคะ
เราทำแบบนี้แล้วก็คือโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ
สาธุสาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะสาธุ
ไปรำมาเรียบร้อยนะครับต้องถามพี่จอยอย่างนี้จริงๆแล้ว
คนที่ชอบบนบานสารกล่าวไหม?

บางทีเราบนเยอะอย่างนี้มันฟุ้งไงเรา

แล้วแบบบางทีก็มีแบบว่า

แต่เป็นคนอื่นที่มันจะเห็นคนใกล้ตัวเราจะ

ฝันว่าแบบมีจราเข้มา

เคยฝัน เหมือนกัน ถ้าอย่างนั่นน่ะคือคนโบราณ

เขาจะมาในฝันเราเป็นจราเข้

บางทีมันเป็นแบบนี้แล้วเราต้องมานั่งนึกไง

ฉันไปขออะไรไว้ที่ไหน

ก็เลยจะไม่ค่อยบนเพียงแต่ว่าขอ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้เรามีโอกาสนะเราจะมา

ใช่ค่ะคุณแม่นี่เป็นคนกลัวผีมาก

แกจะมาเล่าให้เราฟังบางทีแกก็กลัวว่า

หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกบางที

นอนอยู่แล้วจะมีเหมือนเหมือนคนมาดึงผ้าห่ม

ค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่างเงี้ยดึงมา

บางทีไม่ไม่ดึงไม่ดึงผ้าอย่างเดียว
ดึงขาเลยปึ๊กอย่างเงี้ย
แกเหมือนแกจะล่วงลงไปแบบอย่าง

มันก็ต้องมีพี่ก็ไม่รู้แต่พี่ไม่เคยเจอไง

เนี่ยคุณจอย บ้านอยู่กันกี่คน

แต่เขาบอกโอ้โหเด็กเยอะแยะไปหมดเลย

ก็ไม่มีเราก็มานึกว่า
หรือจะเป็นกุมารที่พระท่านให้มาแต่เป็นรูปไม่ได้เป็นองค์
แล้วท่านก็บอกว่าอะเอาไปบูชามันจะได้ช่วย
ช่วยในเรื่องเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ต้องไปเรียกมันนะไม่ต้องไปเรียกไม่ต้องไปให้อาหาร

บางคนก็บอกว่าเห็นมีคนแก่มาเดินดุ้มดุ้มดุ้มใส่ชุดจุงกระเบน
ใส่ชุด กระเบนไม่ใส่เสื้อแล้วก็มา เดินเนี่ยมาเดินอยู่ตรงนี้ ครับเออ

มีคนเห็นว่าที่บ้านพี่มีผีชูชก
หลวงพ่อที่นับถือนี่แหละท่านก็ให้มาบอกไปเล่นลิเกแล้วท่านก็บอกว่าอะ
เอาไปบูชาก็เป็นองค์องค์เท่านี้ค่ะเอาไปบูชาก็ไปไหว้

เขาบอกว่ามีคนแก่คนแก่ แบบ ใส่ถือไม้เท้าแบบเนี้ย
แล้วก็เดินเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกไม่มีก็มีแม่เราตอนนั้นแม่เราก็ยังไม่ได้ถือไม้เท้ายังไม่ได้อะไร
ก็มีแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่มี
มันนึกขึ้นได้อ๋อเราได้ชูชกมาหลวงพ่อหลวงพ่อให้มา
แสดงว่า ตั้งแต่ได้หลวงพ่อได้ชูชกมาก็เริ่มมีคนเห็นจริงๆ แล้วก็มาบูชา
ก็มีคนเห็นแต่ละแต่ว่าตัวจอยกับแฟนจะไม่เห็น

ทำแล้วค่ะพี่ทำทำบุญไปแล้วทีนึง

ก่อนหน้าที่จะทำบุญแฟนเขาก็ฝัน

เขาฝันว่ามีคนมานอนอยู่อยู่ตรงข้างนอกอะตรงตรงลานจอดรถอะแต่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะ
นอนอยู่ลานจอดรถนอนกันเต็มเลยนอนแบบ

ใช่ประมาณนั้นเขาบอกว่าเธอเราไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้มันนอนกันเต็มไปหมดเลย

แสดงว่าทุกครั้งที่เวลาจะทำบุญก็ ก็วิญญาณแล้วเขาจะรู้เขาจะมาเอาบุญกัน

ก็เนี่ยผมว่าที่ผมเคยเล่าให้ฟังไงที่แม่บ้านผมเคยฝัน
เออว่าแบบว่าอยู่ดีเนี่ยมีแบบว่าคนมายืนรออยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยนะออกเต็มไปหมดเลยอะ

บอกเอาเข้ามากินในบ้านสิเข้ามาเอาไก่ไปตั้งแล้วก็เรียกเข้ามากินในบ้าน

น่ะพี่ไปดูดวงเงี้ยไปไปแบบก็ทักมาอย่างเงี้ย
บอกว่าพี่ช่วงนี้พี่เป็นยังไงบ้างพี่ก็บอกว่าไม่ค่อยดีนะมันก็แบบว่ามีรุ่มๆดอนๆอะไรอย่างเงี้ย

เพราะพี่เคยไหว้แล้วพี่ไม่ไหว้

เอ้าโอเคนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของพี่จอยนะครับ
ยังมีต่ออีกนะฮะในช่วงหน้านะครับเป็นเรื่องราวของปฏิหารพญานาคที่พี่จอยเนี่ยนับถือมาก

พลอยชวนชื่นไม่มีค่าเทอมลูก
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกขอพญานาค
ได้สองวันประมาณสองวัน

ก็ได้งานมาไงงานนั้นได้เกือบเกือบแสนนะคะ
โอ้โห งูไม่เคยเข้าบ้าน
ฝนหรือเปล่า ยังไงอะพี่เล่า ไม่รู้ไม่ใช่
อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วหนูพอมีพญานาคมาตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ก็จะมีงูมาพันเลื้อยอยู่ตรง ตรงโรงรถบ้าง
ใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอา

เอามาคุยกันต่อกับทางพี่จอยนะครับ

เวลามันไม่มีก็คือมันไม่มีจริง
แต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเพราะพญานาค

เราได้ยินมาคนนั้นคนนี้ไหว้กันอะไร

เขาก็เป็นคนชอบดูนู่นดูนี่ดูไปดูมาเหมือนอินน่ะเนอะ

เขาก็คุยถึงเรื่องพญานาคนะเธอนะ

ขับรถเวลาที่ไปรับลูกเนี่ย

ขายอ่างขายอะไรที่แบบว่าคนตกแต่งบ้านอะ

แต่ว่าเขาเน้นพญานาคเยอะมาก

เราอยากได้ น้ำผู้อะเป็นพญานาคเอาไว้หน้าบ้าน

ถ้าอยากได้เนี่ยวันนี้ขอให้ขายดีนะ

คืนนั้นก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันอะไร
ขายดิบขายดีไม่รู้ขายของแบบ
แกได้เป็นสองหมื่นกว่า

เธอเราดูมาแล้วนะเป็นแบบนี้แบบนี้

มันเหมือนถูกตาต้องใจอะไรก็ไม่รู้

น่าจะแบบว่าออกแบบว่าไม่ดุมาก
เพราะพี่จะเลือกแบบว่าเราเป็นผู้หญิงอะเนอะ

หน้าแบบว่าดูแบบใจดีใจดีอะไรอย่างนี้

เนี่ยไม่ใช่พ่อศรีสุโธนะ

ที่เราเลือกมาเนี่ยที่เรามาบูชาไม่ใช่พ่อศรีสุโธ

จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องพญานาคเลย
ปฏิหารเกิดขึ้นภายในไม่กี่ชั่วโมง

ทางนู้นเขาบอกว่าเบิกเนธไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วแฟนก็จะไหว้จุดธูปไหว้เหมือนแบบ คือ
คือพอเสียบปลั๊กเนี่ยก็จะเหมือนลักษณะเหมือนกับเป็นน้ำพุที่ออกมาจาก ป่า ใช่
ออกมาจากปากใช่ก็จะพุ่งออกมาอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะจุดทูบแล้วก็จะมีพวงมาลัยมาไหว้

ช่วงนี้นะถ้าเกิดช่วงนี้เราไม่มีงานเลย
แล้วก็งานประจำเราก็ไม่มีของานประจำสักงานนะ
อะไรอย่างนี้มันจะได้แบบว่าจะได้แบบดีขึ้นอะ

มีคนโทรมาว่าให้เราไปเล่นงาน

อยู่ดีก็มีงานประจำเข้ามาซะอย่างนั้น

ว่าแล้วเราหายไปนานมากเราจะไม่ค่อยได้แบบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โทรมาว่าให้ไปงานประจำ

ถึงขนาดว่าจอยชวนชื่นไม่มีค่าเทอมลูก
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกขอพญานาค

พี่ไม่ได้ขอเพราะว่าพี่รู้ว่าจิตพี่ไม่ค่อยนิ่ง
แต่แฟนเวลาเขาขออะไรเขาตั้งมั่น
เขาขอเลยบอกถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนะลูกขอนะ

คือแล้วมันต้องจ่ายเราด้วยแล้วต้องใช้เงินก้อนอะ แล้วทำยังไง
ได้ สองวันประมาณสองวัน พี่ขอ

โอ้โห จากไม่มีงานเลย

เพราะพี่อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วหนู อืม

เคยเข้าอยู่ครั้งเดียวตอนนั้นที่ท้อง

เห่าที่มันเป็นหัวเป็นดอกจันอะพอมีพญานาคมาตั้งอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ก็จะมีงูมาพันเลื้อยอยู่ตรง เอ่อตรงโรงรถบ้างหรือหรือของอยู่ข้างๆข้างๆสวน
ก็เจอเป็นงูเห่าเพื่อนเพื่อนแบบว่าไปไปหยิบกระถางขึ้นมา
ปุ๊บเฮ้ย งูเห่าตัวตัวก็อยู่ประมาณสักสองนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ

โอ้โหกังใหญ่สิพี่อย่างนั้นน่ะคิดไหมว่าเป็นเพราะพญานาคงูถึงเข้าบ้าน
ก็มันไม่คิดก็ต้องคิดอะเพราะว่าสิบกว่าปีที่ที่ที่อยู่มา
ก็ไม่เคยไม่ค่อยจะได้เห็นงูอะไรมากมายแล้วก็ไม่และไอ้ที่สำคัญก็คืองูเข้าบ้าน

ตอนนี้คืองานเริ่มมีขึ้นเริ่มดีขึ้นอะนะ
แต่จริงแล้วพี่จอยเองก็เป็นคนที่ชอบมูเตรูเหมือนกันเนอะ

ใช่ไหมเพราะลูกสาวเองก็มีพระมาทัก

ใช่ค่ะพี่ต้องยกให้เพราะว่าทีแรกเนี่ยตอน
เอาตั้งแต่ท้องก่อนเลยนะพอท้อง มาเนี่ยใกล้จะคลอดแล้ว อ่า
แล้วหมอเขานัดเขาบอกว่าคุณคลอดไม่ได้คุณต้องผ่า
ก็จะให้เลือก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วมันเดือนสิงหาไง
วันที่สิบสองนี่ก็ดีสิ

ฉันก็เลือกวันนี้เลยก็บอกว่าเดี๋ยวเลือกวันนี้แหละค่ะวันที่สิบสอง
แล้วพอกลับมาจากโรงพยาบาลก็เลยว่าเธอเราอยากไปทำบุญ
เพราะเดี๋ยวก็จะคลอดแล้วไปทำบุญดีกว่าไปไหว้
แล้ววัดวัดเนี้ยพี่ไม่เคยไปเลย

เราก็ไปถามว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะไปถวายสังฆทานพระท่านก็บอกอ้าวอีจอยแล้วท่าน จะพูดจะเรียกแบบ ว่าพระท่านจะแบบพูดแบบ ตามภาษาชาว บ้านอ้าวอีจอยมึงมายังไงเนี่ยเราก็บอกหนูจะมาทำบุญค่ะอ๋อเหรออืม เอ้า เออ เหมือนตามภาษาชาวบ้านที่เขา เรียกกันน่ะ
เออมึงขับรถเข้าไปเลยเดี๋ยวนู้นนะเดี๋ยวกูเดินตามไป พระบอก แล้วพระองค์นั้นก็คือเจ้า พระบอก ก็คือพระเป็นชาวบ้านชาวบ้านอะ

พอไปถึงเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย

ทั้งที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะคลอดสิบสองสิงหานะ

เป็นวันที่รายการใหม่ของชวนชื่น

จะคลอดลูกแล้วอีนี่ก็แบบว่าพ่อแม่อยู่ที่นู่นอะทำไงได้เดี๋ยวเรา ไปด้วยขอ
ไปด้วยไปยืนแต่ไม่เล่นอะไรนะแต่ว่า ขอมีส่วนร่วมก็ยืนไปยืน ขอไปมีส่วนร่วม

โมงเนี่ยมันตื๊ดห้าโมงเย็น

แฟนขับรถกลับบ้านทีนี้มันก็ตืดค่อยๆตืด

มันตื๊ดตื๊ดตื๊ดจนบอกว่าเธอเราไม่ไหวแล้วจริงจริง
เรารู้สึกแบบว่ามัน ตื้อบ่อย ไปแล้วมันแปลกมันแปลก
พอไปถึงหมอพอไปทำไปไปหาหมอเสร็จแล้ว
ขึ้นขาอย่างปุ๊บ พยาบาลบอกว่าเด็กกลับหัวแล้วนะคะ
จะคลอดแล้วอะแล้วพอคลอดออกมาก็เท่ากับเที่ยงคืนสี่นาที

คนโบราณคนไทยเขาจะถ้าถ้าฟ้าไม่สางฟ้าไม่สว่าง
เขาจะนับว่าวันนั้นเป็นวันที่สิบสอง

อย่างที่พระท่านบอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปฝากเป็นลูกหลวงพ่อ
เพราะว่ารู้สึกว่าทำไม

บอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาร้องตลอดเวลา

พ่อมันอุ้มตั้งแต่เช้ายันเย็น

มันแบบ แปลก แปลก

เองก็ลองยกให้หลวงพ่อโสธรซิ
ให้เป็นรูปหลวงพ่อโสธรแล้วก็บอกท่านด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ายกให้แล้วเนี่ย
ขอตีได้ดุได้เพราะว่า เขาก็ยังอยู่ในโลกของความเป็นจริง
อยู่ใน โลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยตีไม่ได้ถ้าเป็นลูกของยกให้แล้วเนี่ย
ยกให้แล้วเนี่ยตีไม่ได้แต่เราสามารถบอกได้

ใช่เขาจะไม่สบายจริงเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปยกให้ยกให้แล้วก็ขอ

นี่ไงก็ต้องขอไว้ก่อนบอกไว้ก่อนว่าขอตีได้ขอดูได้นะอะไรอย่างนี้
ถ้าเขาดื้อแต่ถ้า เขาไม่ดื้อเรา จะไม่ ทำ ทำไมตีไม่ได้ ฮะ ตีไม่ได้
แต่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ขอก็ก็ตีไม่ได้

ตอนเด็กเนี่ยพี่ก็เป็นแม่เล่าให้ฟังว่าตัวผอมๆเล็กมากแล้วก็ท้องใสๆเหมือนจะแตกอะ
แล้วก็ผมหยิกตัวดำแล้วก็ชอบใส่เสื้อสีแดงไม่รู้เป็นอะไรแม่เขาบอก
แล้ววันนั้นดื้อกินนมก็ไม่เอา อะไรก็ไม่เอานู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
ร้องตลอดเวลาแล้วก่อนที่ยายจะตายเนี่ย
ยายเขาจะบอกว่าเอออย่าไปตีมันนะสงสารมัน นะแม่ขอ
ยายเขาบอกไว้อย่างนี้แล้วยายก็เสียไป
ทีนี้มีวันนั้นพี่แบบแม่เขาบอกไม่ไหวแล้วมันดื้อมากมันไม่ไหวแล้ว

พอตกกลางคืนแม่เขาจะนอนนอนแล้วฝัน แม่เขาฝันว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้ กระซิก
กระซิกร้องไห้ร้องร้องร้องอะแม่ก็บอกใครนะร้องไห้
แล้วก็แม่เขาก็เลยเปิดมุ้งขึ้นไปแล้วก็ไปเดินไปดู

เขาไปตีหลานเขาที่เขาบอกว่าอย่าไปตีนะ
ใช่เขาบอกสงสารมันอย่าไปตีมันเลย
แม่ไม่ขนหัวลุกเหรอ แม่เขา
แม่เขาตกใจดิแม่เขาคนกลัวผีอยู่แล้วอะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยอะ

ไม่กล้าตีอีกเลยแม่เขาก็ไม่ตีอีกเลยกลัวกลัวยายเสียใจยายร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ชีวิตของพี่ก็เปลี่ยนไปจากชีวิตที่แบบว่าเรียกได้ว่าหนึ่งปีเต็ม
พี่เชื่อว่าเปลี่ยนไปเพราะว่าการมูเตรู
พี่ว่ามันมีอยู่แล้วล่ะในความเชื่อแล้วพี่ก็เชื่อ
เล่นลับที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราศรัทธาแล้วเราคิดว่าเป็นจริงมันน่าจะเป็นจิตที่เราศรัทธามากกว่า
ก็หลายคนคุณได้บอกนะครับก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณคือคุณต้องเชื่อจริงซะก่อน

ต้องศรัทธาจริงๆซะก่อนนะครับเอาละครับก็เรื่องราวเหล่านี้นะฮะเป็นวิทยาญาณนะฮะในการชมด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่จอยมากนะฮะขอบคุณครับ

ช่วงหน้านะครับมูขั้นเทพจะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองพระประแดงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอหมอ ลักษณ์ครับมูขั้น
เทพกับช่วงหน้าฮะ
เรามาทั้งทีมูให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับโอมซีคเนสายัน
องค์นี้เก่าแก่ผมมาไหว้ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน
โอ้ เหรอ มาไหว้ตั้งแต่นักเรียนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตามลำดับเลย
ยืนยันว่าขลัง ยืนยันว่าขลังอาจารย์ลักษณ์มาไม่ผิดที่
สุดยอดองค์นี้เก่าแก่ที่สุดในประเทศ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับผมอยู่ที่ศาลหลักเมืองพระประแดง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยรวมถึงมี องค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ
มดดำกับหนุ่มกัญชัยไม่ยอมมาด้วยกันไม่เป็นไรนะครับ
วันนี้เอาความลับมามูให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์
ที่แห่งศรัทธาไหว้แล้วมีมงคลมูและศักดิ์สิทธิ
คือพระพิคเนตกลางเมืองพระประแดง
ที่ที่ผมจะนำทุกคนมาไหว้มาบูชามาสการะในวันนี้ครับ
อำเภอพระประแดงหรือในอดีตเรียกกันว่าเมืองนครเขื่อนขัน
คือถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวมอญซึ่งอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย
โดยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
รัชกาลที่สองได้มีการสร้างป้อมปราการเมืองนครเขื่อนขันธ์ขึ้น
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด ได้สร้างศาลหลักเมืองพระประแดงตามมา
อีกทั้งยังได้มีการอัญเชิญพระพิฆเนศมาประดิษฐานบนเสายอดหลักเมือง
ว่ากันว่าเป็นพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
มีลักษณะเป็นพระพิฆเนศหินศิลาสี่พระกรพระกรขวาบนถือตรีศูล
พระกรซ้ายบนถือปาสะพระกรขวาล่างถืองา
และพระกรซ้ายล่างถือถ้วยขนมประทับนั่งบนฐานบัวหงาย
เป็นความเรียบง่ายที่งดงามเหนือคำบรรยายจริงๆครับ
ก็มาถึงก็ต้องไหว้บูชาศักระ สารหลักเมืองพระประแดงเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เป็นการดูแลของคณะใดคณะหนึ่งเป็นคณะของเทศบาลเมืองพระประแดง
เรามาทั้งทีมูให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเขามีพวงมาลัยดอกดาวเรือง
ความเจริญรุ่งเรืองมีกล้วยนะมีผลไม้มีอ้อยเห็นไหมครับ
ครบถ้วนเราไม่ต้องเตรียมมาร้อยบาทนะครับก็ทำบุญไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้มา
เดี๋ยวมาไหว้สการะพร้อมกับผมมูไปพร้อมกัน

สงกรานประจำปีก็จะมีประเพณีของชาว
มอนพระประแดงก็ปิดได้ทุกที่
บางคนบอกปรารถนาสติปัญญาก็ปิดที่พระเสียรท่าน
อยากจะมีกินมีใช้ก็ปิดที่พระนาภีของท่าน

หรือติดหรือมีอุปหาประสักก็
ติดบริเวณงาที่ท่านถือนะฮะด้านนู้นนะถ้ามีอยู่เนี่ย
แล้วถ้าเกิดอยากมีกินมีใช้อีกทางหนึ่งก็ติดที่ขนมโมทกะที่ไหน
ที่ท่านบูชาสการะเนี่ยนะครับ ไว้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
ข้าพเจ้าขอน้อมนบวันทาด้วยความเคารพ และน้อมนบบูชาเทพบริวาร
ตลอดจนเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นมหามงคลเกื้อกูลให้ข้าพเจ้า
และแฟนรายการมูไนท์ จงมีแต่ความสุขและความสำเร็จ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่บัดนี้ทำมาค้าขึ้นทำในสิ่งใดที่เป็นไป
โดยชอบประกอบได้ทำจงนำมาซึ่งลาภผลภูณทวีนั้นด้วยเถิน
ที่นี่มีชนชาวไทยเชื้อสายจีนค้าขายผ้าค้าขายทองอะไรเนี่ยนะครับ

พุทธบริวารในพระอมิตภาพพุทธเจ้าอยู่ในสุขาวดีสวรรค์เนี่ย
ท่านก็เป็นพุทธบริวารนะครับ ก็มาอยู่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือคือเป็นคติความเชื่อเดี๋ยวเขาจะสงสัย
ทำไมสารหลักเมืองมีพระพิเนธเป็นของฮินดูด้วย
แล้วถ้าไม่มีเจ้าจีนด้วยก็คนที่นี่พื้นที่ท้องถิ่น
เขาเป็นคนจีนที่ทำการค้าอยู่บริเวณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลครับเพราะฉะนั้นไหว้ได้หมด
สการะได้หมดเขาก็เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมนะสการะนะครับก็เป็นมงคล
กว่า สองร้อย ปีแล้วที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้
ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพระประแดง
หลากหลายครั้งที่ต้องเผชิญกับภัยอันตรายต่างๆ
ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าเจ้าพ่อศาลหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คอยคุ้มครองพวกเขาอยู่ตลอดจนรอดพ้นภัยร้ายได้อย่างน่าอัศจรรย์
เขาเล่ามาอีกทีนะฮะ
สมัยสงครามโลกตอนที่ญี่ปุ่นจะมาทิ้ง ลูกระเบิดที่พระประแดง
เขาเล่าว่า ที่ข้างๆองค์เจ้าพ่อหลักเมืองยังมีอีกองค์หนึ่งนะ
ท่านก็ใช้มือข้างซ้ายเนี่ยปัดลูกระเบิดไปตกที่ตรง วัดบางพึ่งตรงนี้แหละครับ
ได้แถววัดบางพึ่งครับพระประแดงก็เลยรอดมาอย่างนี้นะครับ
ตามที่ผู้ใหญ่เล่ามานะศาลหลักเมืองเมื่อก่อนมันมีใต้ถุนไง เป็นไม้
พอเสียงหวอมาชาวบ้านจะวิ่งเข้ามาหลบในนี้ครับช่วยปกป้องลูกหลานไว้
สมัยที่รัชกาลที่สองมาปักหลักเสาหลักเมือง วันนั้นก็มีการทำพิธี
แล้วก็ จระเข้เหล่านี้ ว่ายทวนน้ำมาที่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มาเกยตื้น ตายอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าพวกนี้มาถวายชีวิตท่านนะครับ
แล้วก็ไปตัดหัวมาถวายเจ้าพ่อหลักเมือง
เขาก็นำมาแล้วก็มาพิงเอาไว้พิงตามข้างๆศาล
ชาวบ้านมาไหว้แล้วก็ทูบปักที่รูจมูก
ผมเกิดมาแล้วก็ผมโตขึ้นมาผมก็เห็นจระเข้อยู่บนศาลหลักเมืองแห่งนี้แหละครับ
ขอแล้วได้มาขอเจ้าพ่อขอแล้วได้
มาไหว้แล้วรวย จริงครับ
บังเอิญจริงครับมาพบกับคารวาสคนหนึ่งที่เป็นคารวาสธรรม
คือคารวาสสร้างธรรม นำคนสร้างบุญมาตลอดอาจารย์เชียงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ลักษณ์สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
เจอบังเอิญโดยบังเอิญอาจารย์เชียงมาไหว้สักการะ
ผมได้ยินแล้วสวดธรรมจักรบูชาอยู่

ผมเคยเห็นแต่รูปหล่อของอาจารย์อยู่ในหน้าเฟสนะ

อาจารย์เชียงเป็นคนนำบุญนำคนสร้างบุญสร้างวัดสร้างพุทธรูป
ณวัดอยู่ทาง เชียงใหม่
อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันบุญสัมพันธ์แล้วล่ะ

องค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านก็คงอยากให้เรารู้ว่าการปฏิบัติบูชาที่ดี
อย่างการสวดมนต์อย่างอาจารย์สวดธรรมจักรอย่างเงี้ย
กล่าวถึงเทวดาสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ถวายเป็นปฏิบัติบูชาท่านได้เหมือนกัน

ยังไงต้องถึงท่านแน่นอนเพราะว่าท่านก็เป็นเทพชั้นพรม
ก็ถือว่าการปฏิบัติบูชาการสวดมนต์มันก็ดีกว่าอามิสบูชา
การปฏิบัติด้วยเครื่องหอมเครื่องบูชามันเป็นส่วนหนึ่ง
มันจะสูงยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาบุญกับเรา โอ้นี่เก่าแก่องค์นี้เก่าแก่ผมมาไหว้ตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน ท่านจะอนุโมทนากับบุญกับเรา อาจารย์เชียงรู้จักองค์นี้ได้ไงแล้ว
ตั้งแต่นักเรียนแล้วก็เจริญรุ่งเรืองตามลำดับเลย ยืนยัน ยืนยันว่าขลัง
ขออะไรหรือว่าอธิษฐานให้ดีเรื่องอะไรที่ผ่านมา
ที่เห็นได้ชัดเลยตอนนั้นอาจารย์จะสร้างองค์พระพิคเนตเนี่ย
อาจารย์มาอธิษฐาน ขอให้ได้สร้างพระประธานที่วัดสมณีจังหวัดอุดร
ขอให้สำเร็จเพราะคราวนั้นสร้างพร้อมกันทีเดียวถึงหกองค์
มาบอกกับท่านองค์พ่อช่วยเปิดบารมีให้ลูกด้วยถ้าการนี้ท่านเห็นว่าสำเร็จ
สำคัญ ในการเป็นประโยชน์ในการที่จะได้เป็นพุทธานุสติเป็นประโยชน์
ให้กับวัดถึงหกวัดของพ่อเปิดให้
ไม่เคยทำซองแจกอยู่ๆคนรู้ได้ไงไม่รู้เงินมาเต็มไปหมด
สาธุ สาธุให้ได้สำเร็จเลยเป็นปาฏิหาริย์แล้วก็พระพิฆเนศองค์นี้สร้างขึ้นมาเนี่ย
ดูจากรูปลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะอายุใกล้ๆกันกับ
พระพิฆเนศที่วัดสวนขัน คู่บุญบารมีท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นครศรีธรรมราช
องค์นี้เป็นยุคธวาเลยนะอาจารย์ โอ้ยเป็นพันปี
สิ่งหนึ่งที่บูชาพระพิฆเนศได้ดีที่สุดนะครับ นอกจากการถวายเครื่องสักการะแล้วสำคัญที่สุดก็คือ
สร้างวัดบูรณวัดอาจารย์ถือว่าสิ่งนี้แหละ
น้อมนำถวายแด่เทพเทวะทุกพระองค์ท่านโมทนาสาธุการหมด
ที่ติดขัดก็ขี้คายที่ร้อนที่หนักก็เย็นได้
ด้วยบุญบารมีเทพคนเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องเห่ง
เราก็สะสมบารมีโพธิสัตว์ สะสมโพธิญาณ
เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ปรารถนาความสุขเนี่ยความสุขเนี่ย
ที่สูงสุดในความเป็นลูกียะก็คือเทพถูกต้องไหม คือ เสวยบุญ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบุคคลที่เกิดมาแล้วชอบทำบุญชอบบวงสวงบูชาเทพ
อัญเชิญเทพมานุโมทนา คนพวกนั้นเขาเคยเกิดเป็นเทวดาใจโพธิสัตว์
นะครับผมว่าอาจารย์เชียงพาไปดูข้างล่างอีกนะครับ
เป็นเสาหลักเมืององค์เดิมดั้งเดิมที่ล้นเก้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สอง

คนธรรมดายกได้ไหมไม่ได้ต้องเจ้าท่านยกเป็นเมืองนะครับ
ราชการที่สองท่านจะยกหลักเมืองนี้ไว้แล้วปัจจุบันเนี่ยยังมีโครงสร้างอะไรบางอย่างที่จะให้เห็นอยู่

อาจารย์เชียงไปนะครับ ไม่ได้มากับศาสนาไม่ได้มานะเนี่ย ที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ก่อสร้างนี้อาจารย์อาจารย์เชียงว่าไหม ครับ
ถึงแม้จะต้องสร้างสูงขึ้นไปก็ต้องเอาหลักเมืองที่ยังคงไว้

เป็นครั้งแรกนะครับผมกับอาจารย์เชียงจะร่วมพลังในการบูชาศักระอธิษฐาน
ผมจะชุมนุมเทวดาและอาจารย์เชียงท่านจะนำอธิษฐาน
ท่านทุกท่านที่รับชมยูมูไนท์อยู่เตรียมพนมมืออธิษฐาน

พเจ้า ที่ ถวาย ได้ตั้งสัตย์ถวาย บูชา

พระหลักเมือง ถวายแด่องค์พระหลักเมือง

แห่งสัจจาธิฐาน จงเป็น

แม้จะยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอ แม้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด

เทพเทวดาคุ้มครองรักษา สนับ

เปิดทางเปิดวาสนา เปิด

เพื่อความสะดวกสบาย
ในการสร้างบุญบารมีแล้ว

นะผมก็เป็นคนที่นำคน
ได้สร้างวัดสร้างพระทำบุญปฏิบัติมาตลอดการมาเจอกันและนำอธิษฐาน
ใครตั้งตัวยังไม่ได้มาไหว้บูชาสการะ
หรือได้รับชมรับชมคลิปหรือรับชมเทปชุดนี้นะ
รับชมการออกอากาศในครั้งนี้เนี่ยก็จะตั้งหลักได้อาจารย์จริงว่าจริงไหม
องค์พ่อจัดสรรแล้วท่านเลือกแล้วคำว่าบังเอิญไม่มี
วันนี้เหมือนองค์พระพิฆเนศท่านเปิดให้ท่านรู้คนไทยเหนื่อยจะได้สบายใจ
ใคร เห็นเทปชุดนี้ใครตามอาจารย์ลักษณ์ตามอาจารย์เชียง นะครับ
จะได้มีกำลังใจ เยอะ โอเค นะครับโชคดีทุกคนนะครับ
นี่คือเรื่องราวมูเตรูของเราในค่ำคืนนี้ครับ
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมมีเรื่องราวมูเด็ดมาบ้างไหม
เรารอท่านอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเด็ดขนาดไหนเรารอคุณทุกเรื่องราวจริงๆฮะ
ครับผมเรื่องราวในวันนี้นะครับที่นำเสนอทั้งหมดคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
ขึ้นอยู่ที่ใจของคุณนะครับแล้ววันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ
ผมมูตัวพ่อนะครับคุณมดดำมูตัวแม่และมูขั้นเทพอย่างอาจารย์ลักษณ์ต้องลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่นะครับกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป